สวัสดีครับข้าวใส่ไข่ ใหม่ ให้เยอะนะครับ สด
เมื่อวานนี้ต้องขออภัยด้วยนะครับที่ไม่ได้มาจริงเป็นคิวของผมเมื่อวานต้องมา
ไหนคะ พอดีเมื่อวานไปงานศพของทางคุณย่าคุณมดดำ นะครับคุณย่าสุภานะครับที่ฉะเชิงเทรา คุณย่าสุภาเนาะ
ครับ คุณมดดำก็ร้องไห้อยู่ตลอดเวลา พี่หนุ่มก็ปลอบน้องไหม ปลอบ
ปลอบเพราะว่าคือคุณย่าของคุณมดดำเนี่ยเปรียบเสมือนคุณแม่เลยนะ
เพราะเลี้ยงคุณมดดำมาตั้งแต่เด็กเล็กเลย

น่าจะอย่างนั้น นะครับตั้งแต่มดดำแบบตัวเล็ก
แต่เด็กแล้วก็ช่วงวัยรุ่นพี่มดดำก็วีรกรรมเขาก็แสบสวงมาก

เพราะว่าคุณแม่คุณมดดำเนี่ยแกจะอยู่ต่างประเทศ
เพราะฉะนั้นพออยู่ที่เมืองไทยเนี่ยทางคุณย่าก็จะเป็นคนดูแลคุณมดดำตลอดตั้งแต่เด็ก

คุณมดดำไปขโมยเครื่องเพชรของแกไปขโมยอะไรแกอะไรอย่างเงี้ย

ไม่ว่า คุณมดดำแกเกเรเมื่อก่อน ใช่ฮะ
แล้วคุณย่ารักมดดำมากขนาดที่เกเรมากพี่หนุ่ม
คุณย่าไปขอกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์กับพระ
บอกว่าถ้ามดดำเป็นคนดีเนี่ยคุณย่าจะทานเจตลอดชีวิต

คุณย่าก็เลยทานเจตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา นะครับ ผม อืม เนี่ย เห็นไหม
นี่คือความรักของครอบครัวของมดดำนะครับ
ครับก็ขอแสดงความเสียใจ กับทางครอบครัวตันเจริญด้วย เป็นกำลัง ใจให้พี่ มดด้วย
นะครับอีกครั้งหนึ่งนะครับคุณผู้ชมครับ
ตัดเลออกไปแล้ว ตัดเลออกไป มีแต่เกย์เกย์อย่างเดียว

วันนี้พี่ม้ามา พี่ม้าสวัสดีค่ะ

วันนี้ติดตามรายการเราให้ดีนะฮะ

มีพิธีกรที่ว่าบางคนหายไปนาน

เดี๋ยวไปว่ากันเดี๋ยวไปว่ากันนะฮะว่าคืออะไรนะครับเอาเรื่องแรกวันนี้ก่อนข่าวๆกันนะฮะโรงเรียนยกย่องโจมสี่ฮีโร่นะฮะช่วยสี่เด็กนักเรียนตกคลองโลก
ยนต์พ่วงข้างตกคลองนะครับ ซึ่งมีเด็กนักเรียนตัวน้อยนั่งกันอยู่ สี่ คน แล้วก็มีคุณป้าอีกหนึ่งคนนะครับ ครับ
รอดชีวิตหวุดหวิดแล้วก็โชคดีนะฮะ
ไม่มีใครได้รับอันตรายหรือว่าได้รับบาดเจ็บเนี่ยนะฮะ
ตามภาพเลยคุณผู้ชมครับ ล่าสุดนะครับ ยอดนะฮะ
ในวันนี้นะฮะที่บริเวณหน้าเสาทงนะครับ
โรงเรียนโพทองจินดามณีอำเภอโพทองจังหวัดอ่างทองนะครับ
ได้เดินทางไปมอบประกาศกิติคุณนะฮะ
ให้กับนายสนทิบุญส่งอายุสิบหกปี
ฮะ แกเป็นนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่
แล้วก็มอบทุนการศึกษาให้กับเด็กนักเรียนที่ทำความดี
นั่นก็คือการโดดลงไปในน้ำแล้วก็ไปช่วยเหลือรถจักรยานพ่วงข้าง
ที่ตกคลองเมื่อเวลาประมาณ สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที
ในวันที่สามกรกฎาคมที่ผ่านมานะครับ
ที่บริเวณถนนโพทองทางพระหมู่ที่หกตำบลทางพระ
อำเภอโพทองจังหวัดอ่างทองนี่นะฮะประกาศนียบัตรที่มอบให้ โอ้โหสุดยอด
ทางด้านนายสนทิบุญส่งนะฮะเด็กนักเรียนคนนี้อายุสิบหกปีเนี่ย
ก็บอกนะครับบอกว่าตนเองนั้นแล้วก็เพื่อนเนี่ย
ขับขี่รถกลับจากโรงเรียนเพื่อที่จะเดินทางกลับบ้าน
โดยขับขี่ไปตามหลังรถจักรยานยนต์พ่วงข้าง
ที่เกิดเหตุนั่นแหละฮะปรากฏว่าอยู่ดีดีเนี่ยไปเห็นนะครับ
ว่ารถมอเตอร์ไซค์ข้างหน้าเนี่ยนะฮะพ่วงข้างเนี่ย

ตนเองเนี่ยจะเลี้ยวไปอีกฝั่งหนึ่ง
แต่สักพักได้เกิดเหตุรถเสียหลักตกลงไปในคลองข้างทาง

แล้วก็เห็นว่ามีเด็กนักเรียนหลายคนที่เป็นเด็กตัวน้อยนะฮะกำลังจะจมน้ำ
แล้วก็มีเด็กอยู่หนึ่งคนเนี่ยนะครับกำลังสำลักน้ำอยู่
ตนเองจึงได้โดดลงไปในน้ำเลย
ไปช่วยเหลือไว้ได้ทั้งหมดเลยห้ารายด้วยกัน

โดยทั้งหมดนะครับได้รับบาดเจ็บเพียงเล็กน้อย
แล้วก็มีอาการสำลักน้ำสองราย
ทางเจ้าหน้าที่กู้ชีพนะครับจึงได้ให้การช่วยเหลือ

ส่วนหลานอีกสองคนนะฮะได้รับความปลอดภัยแล้ว
ปลอดภัยแล้วนะฮะแล้วก็มีชาวบ้านที่ผ่านมาเนี่ยเข้าไปช่วยเหลือ

เนี่ยนะครับคือก็คือทางด้านนางสาวอภพรวันสุนทยาขอโทษนะ
ท่านเป็นผู้มนวยการโรงเรียนโพทองจินดามณี
แล้วก็ครูอาจารย์ทุกคนนะครับ
กล่าวชื่นชมน้องสนทิกัน ที่สร้างความดีนะครับ ครับ

เป็นการสร้างชื่อเสียงให้กับทางโรงเรียน
เป็นน่าชื่นเป็นที่ชื่นชมมากนะฮะ

เวลาใครที่ทำดีเราต้องยกย่องแล้วก็ชื่นชมอย่างนี้

เขาจะได้มีกำลังใจในการทำความดีต่อไป
นะครับผมนะขอชื่นชมด้วย นะครับเห็นคูน้ำแบบนั้นเห็นว่าเออน้ำน้ำแบบไม่เยอะมาก เป็นสิ่งที่ดี
แต่เด็กที่เกิดอุบัติเหตุเนี่ยตัวเล็กนะฮะ

ผมยังไงก็ขอชื่นชมด้วยนะครับ ชื่นชมน้องด้วยนะคะเอาล่ะ
ในปีปีนึงเขาก็จะมีการเปิดโผล่อภิมหาเศรษฐีของโลก
ปีนี้มาแล้วนะคะเปิดโผล่อภิมหาเศรษฐีเนี่ย
ก็เผยดัชนีอภิมหาเศรษฐีบุคคลที่ร่ำรวยที่สุดในโลก

มีพี่หนุ่มไหมฮะ

เก็บตังค์อยู่ เก็บตังค์ไปจ่ายเขาอยู่

ใช่ทางนั้นบิ๊กโจ๊กโดนอีก
ห้าสิบ ผมโดน ห้าสิบผมก็ พี่หนุ่มโดนห้าสิบ
ผมผมไปร่วมกับทางคนที่มาออกรายการ
ผมว่าไม่ได้อะไรผมสงสารคนที่มาออกรายการกับผมอะ
คือบางคนนั้นหน้าก็พังหน้าอะไรอย่างนี้
คือเสียอกเสียใจแล้วไม่พอถูกฟ้องอีก

เรื่องนี้ก่อนไม่งั้นเดี๋ยวเราจะไปทางนู้นนะพี่หนุ่มขึ้นแล้วตอนนี้ ครับผม
เขาเรียกว่าเขาคำนวณวิเคราะห์จากมูลค่าทรัพย์สินนะคะ
โดยสิบอันดับมหาเศรษฐีของโลกเลย

เมื่อกี้ว่าร้านกาแฟ ไม่ใช่ไม่ใช่ อันดับหนึ่งนี่มูลค่าทรัพย์สินรวมนะคะ หนึ่งแสนสองหมื่นหนึ่งพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ
หรือว่าราว สามจุดเจ็ดศูนย์ ล้านล้านบาทค่ะพี่

เจฟเบโซนะคะอันดับสองคือบิลเกตค่ะจากสหรัฐอเมริกาเช่นกันนะคะ
ผู้ก่อตั้งบริษัท Microsoft มีมูลค่าทรัพย์สินรวมคนนี้เนี่ยนะคะ หนึ่งแสนแปดพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ
หรือว่าราว สามจุดสามศูนย์ ล้านล้านบาทเหมือนกันค่ะ อันดับต้นๆนี่เขาเป็นล้านล้านอย่างเดียวเลยอะ สุดยอด ครับผม
อันนี้มาจากฝรั่งเศสบ้างก็เป็นนักลงทุนเจ้าของอาณาจักรแบรนด์หรูมากมาย

แล้วก็อันนี้ไม่ได้อธิบายมาว่ามีอะไรบ้าง
แล้วก็อันดับสี่ค่ะวอเรนบัฟเฟตจากประเทศอเมริกานะคะ

มีมูลค่าทรัพย์สิน แปดหมื่นสี่พันเก้าร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐ สองจุดหกศูนย์ ล้านล้านบาท โอ้โห
ค่ะ อันดับ ห้า คนนี้ใครๆก็รู้จักเขานะคะมาร์คซักเกอร์เบิร์ก ครับ

โอ้เมื่อคืน เมื่อคืนเกิดอะไรกันขึ้นไม่รู้ เละเทะเลย
ดึกแล้วนะคะ ห้าทุ่มเที่ยงคืนตอนนั้นแบบทุกอย่าง ครับผม
ตั้งแต่ตอนเช้าแล้วนะแล้วก็มาตอนกลางคืนอีกรอบหนึ่ง
กลางคืนหนักใช่แต่ตอนนี้หายแล้วนะกลับมาเป็นปกติเรียบร้อยแล้วนะคะ
หรือราว สองจุดสามห้า ล้านล้านบาทค่ะ โอ้โห
อันดับหกนี่มาจากประเทศสเปนนะคะอามันซิโออาเตกา
ก็เป็นนักธุรกิจกลุ่มเสื้อผ้าแฟชั่น อันนี้มีมูลค่าทรัพย์สิน
จากประเทศสหรัฐอเมริกาก็เป็นนักลงทุนนักธุรกิจเหมือนกัน อันนี้เป็นนักลงทุนด้านเทคโนโลยีค่ะ
ก็มีทรัพย์สินรวมนะคะราว หนึ่งจุดแปดเก้า ล้านล้านบาท
เป็นทายาทแบรนด์เครื่องสำอางดัง มูลค่าทรัพย์สินก็ราว หนึ่งจุดเจ็ดเจ็ด ล้านล้านบาท
จากสหรัฐอเมริกาเป็นนักธุรกิจด้านเกี่ยวกับเทคโนโลยีเหมือนกัน อันนี้มีเออ
สังเกตดูเนอะว่าคนรวยส่วนใหญ่จะทำธุรกิจเกี่ยวกับด้านเทคโนโลยี
เกี่ยวกับนักลงทุน ใช่ถูกต้อง เกี่ยวกับแบรนด์ต่าง นะครับมาเป็นอันดับหนึ่งอสังหาไม่ค่อยมี
อสังหาไม่เห็นเลยอะแต่ถ้าเป็นของประเทศไทยค่ะมหาเศรษฐีที่ติดสาม สามคนแรกที่ติดของเป็นคนไทยนะคะ
กัญชัย กัญชัยกำเนิดพลอย สมพรปาก

ใจเย็นนี่ขึ้นอีกแล้วขึ้นอีกแล้วขึ้นอีกแล้วเออจ่ายสดเลย
รียดอยู่นี่ห้าสิบบาทได้ไหม จ่ายไปเลยจะจบจบไป ห้าสิบบาทได้ไหม

คุณเจริญสิริวัฒนภักดี
อยู่อันดับที่เจ็ดสิบสี่ของโลกนะคะพี่
จัดอันดับ ห้าร้อย อันดับ เจ็ดสิบสี่ ของโลกเลยนะคะ
มูลค่าทรัพย์สินราว ห้าจุดศูนย์ห้า แสนล้านบาท

นายสหรัฐรัตนาวดี
ทำธุรกิจด้านพลังงานอยู่อันดับที่ สองร้อยหกสิบ ของโลกพี่

ประธานกรรมการเครือเจริญโภคภัณฑ์
นี่เลยคุณธนินจิรวนลนะคะอยู่อันดับที่สองร้อยเก้าสิบเก้าของโลก
สุดยอดนะครับนี่คืออันดับในเอเชียของเรา

ห้าหกนี่ก็เป็นเจรวนนท์หมดเลย

เป็นเรื่องราวของเด็กชายแข็งแรงคลอดบนรถจอดในปั๊มนะครับ
คอหวย เดี๋ยวชอบพาดหัวมากเลย
เด็กชายแข็งแรงคลอดบนรถ รถจอดในปั๊ม จอดในปั๊ม

เด็กชายแข็งแรงคลอดบนรถจอดในปั๊ม
คอหวยแห่เล็งเลขทะเบียนครับคุณผู้ชม

ศูนย์วิทยุหน่วยกู้ภัยมูลที่สว่างวิชาธรรมสถานนะครับปากช่อง
อำเภอปากช่องนะจังหวัดนครราชศรีมา

นะครับผม ครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มิสเตอร์เต่ามาจากไหน

อำเภอปากช่องนายนัทวุฒิแวกสูงเนินครับ
หน่วยกู้ภัยพร้อมรถกู้ชีพพยาบาลเนี่ยไปยังจุดที่หญิงตั้งครรภ์เนี่ยรอคลอด พร้อมกับประสานงานนะฮะโรงพยาบาล
จอดอยู่ที่เบาะหลัง
อายุสามสิบหกปีอยู่บ้านเลขที่สามศูนย์หกนะครับ
ตะบนหนองน้ำอ่าตอนหนองน้ำแดงอำเภอปากช่องนะครับ
นอนอยู่มีอาการปวดท้องมาก นะครับ อืม
เด็กที่คลอดออกมาเนี่ยเป็นเด็กชายร่างกายสมบูรณ์แข็งแรง
ช่วยเด็กทารกเนี่ยพร้อมกับนางสาวปัธมาผู้เป็นแม่
ไปตัดสายรกแล้วก็พักฟื้นที่โรงพยาบาลปากช่องนานานั่นเอง
ขณะเดียวกันผู้ที่ขับรถเข้ามาเติมน้ำมันเนี่ย
และพนักงานร้านสะดวกซื้อในปั๊มแห่งนั้นเนี่ย
ต่างเข้ามาชื่นชมแล้วก็แสดงความยินดี
พร้อมกับถ่ายรูปเลขทะเบียนรถนะครับ
แปด สามหนึ่ง ใช่ครับผม นี่ฮะแปดสามหนึ่งนครราชสีมาอืม เข้ามายินดีอย่างเดียว นี่นี่นี่แปดสามหนึ่ง คนลุก อ่ามีบวกลบไหมเด็กผู้ชายอะผู้ชายใช่ไหมคะพี่ นี่ ผู้ชายฮะ
แรกเข้าใจชื่อน้องแข็งแรงชื่อน้องแข็งแรงตลอดเลยนะเนี่ย เขาเขาตั้งชื่อน้องแข็งแรง
ชื่อน้องแข็งแรง น้องแข็งแรงคลอดบนรถจอดในปั๊มครับ

ขอด้วยค่ะหนูไม่อยากไปแล้ว เอาเหรอฮะ

ใจเย็นนะฮะเพราะฉะนั้นเลขทะเบียนก็อย่างที่คุณผู้ชม
เห็น แม่ช่วงนี้สุ่มเสี่ยงนิดหน่อย

ขนลุกไม่เท่าไหร่อันนี้หนักเลย

เห็นภาพคล้ายคุณเนี่ย วินดีเซล
ว่าไปอยู่กับเด็กผู้ยงผู้หญิงก็หาว่าเขามานะไม่ใช่เลย
เดี๋ยวกลับมาช่วงหน้ามาเคลียร์แล้วกันนะฮะยังไงสักครู่เดียวครับ

อยากดูอะพี่ดูอะไรกันอะ ไม่มี

เพราะคุณซายพูดให้สัมภาษณ์อยู่ว่า

อ๋อเหรอ เดี๋ยวให้ตัวแม่ดีกว่า จัดการเรื่องนี้ ครั้งหนึ่ง ใช่ค่ะ เออเดี๋ยวให้ตัวแม่พูดเรื่องนี้ หนุ่มจะไม่ยุ่ง อุ้ย ว้าว ชาว ชาวก็จะไม่ยุ่ง ครับผม เอา
มาเอ๊ะคุณน้ำฮะคุณต้องยกนะครับคุณไปไหนเนี่ยคุณนี่ครับเรื่องอะไรต่อไปเนี่ย
นี่เลยวินดีเซลฮะเผยความจริงวินดีเซลแล้วก็เจสันนะครับ
เป็นที่ฮือฮากันนะครับว่าก่อนหน้านี้เนี่ยมีภาพการขนรถนะฮะ
ก็มีไปที่กระบี่ก็มีคนถ่ายรถที่เขาบรรทุกมา
มีรถแบบรถหรูรถแบบรถเยอะแยะมากมาย
เราก็นึกว่าเดี๋ยวจะมีนักแสดงมาถ่ายทำบ้านเรา
ต่างก็หลงดีใจแล้วก็รอคอยเพราะว่าชื่นชมกับภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับผม
แต่ล่าสุดครับนายนฤทธโรธเฟื่องระบินนะครับ
ซึ่งเป็นประธานคณะกรรมการพิจารณาคำขออนุญาต
การถ่ายทำภาพยนตร์แล้วก็วิดิทัศน์จากต่างประเทศนะครับ
เฟื่องระบินนฤทโรธนะครับ
ในประเทศไทยค่อนข้างสับสนครับแล้วก็มีสื่อต่าง
จับเอาข่าวเก่าข่าวแหล่งอื่นนะฮะมาจับแพะชนแกะมั่วกันไปหมด

มีเพียงประมาณไม่เกิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของยูนิตทั้งหมดนะครับผม
Unit ก็คือความยาวของเรื่องทั้งหมดนั่นแหละนะครับผม
ที่ตอนนี้ถ่ายทำอยู่ในหลายประเทศ
มีงบค่าใช้จ่ายที่ถ่ายทำในบ้านเราเนี่ยประมาณ สามร้อยสี่ ล้านบาท

สองคือจากคำขออนุญาตการถ่ายทำนะครับผม

ไม่มีนะครับรวมถึงนางเอกของเรื่องที่มาเข้าฉาก
ที่ถ่ายทำในไทยเนี่ยดารานำทั้งหมดตอนนี้เนี่ย
ถ่ายทำยูนิตใหญ่ที่อังกฤษแล้วก็สหรัฐอเมริกาเป็นส่วนใหญ่
ฉากที่มีบทพูดทั้งหมดในรถเนี่ยเราถ่ายทำในสตูดิโอ
สามก็คือฉากในไทยเป็นการไล่ล่าครับ
โดยใช้สตันแมนทั้งหมดทั้งคนไทยแล้วก็ต่างชาติ
นะครับเพราะฉะนั้นแล้วก็จะไม่มีดารานำมา
มาอ้างอิงว่าเป็นฉากในบ้านเราเนี่ย
ความจริงแล้วเป็นฉากที่เวนดีเซลเนี่ยถ่ายในต่างประเทศ

ตนได้ตรวจสอบข้อที่จริงกับผู้ประสานงานในพื้นที่จริงเนี่ย
รวมทั้งเจ้าหน้าที่ทางคณะกรรมการมีคำสั่งให้ดูแลควบคุมการถ่ายทำ
เข้ามาถ่ายทำในประเทศไทยอย่างแน่นอน
ตัวจริงอายุเกือบแปดสิบปีแล้ว

อย่างหาตัวจับยากในโลกเลยทีเดียว

เมื่อกี้ผมมองผมมองภาพนี้ผมคิดว่ากรุงศรีวิรัย

อันนี้เขาบอกว่าต้องขับรถเร็วมาก

เฟี้ยวฟ้าเฟี้ยวฟ้าโอ้ยแต่ละคนดูสิ
หาตัวจับยากระวังโดนเป่าแค่นั้นเอง
ตนมีกำหนดนะครับที่จะลงไปควบคุมการดูแล
ถ่ายทำฟาสเก้าเนี่ยด้วยตัวเอง
ในระหว่างวันที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบหก กรกฎาคม

มาบอกมาเล่าสู่ให้กันฟังอีกครั้งหนึ่ง

การที่พิจารณาคำขออนุญาตถ่ายทำในบ้านเรานะครับ ไปอีกเรื่องหนึ่งนะฮะ
เด็กชายคนหนึ่งที่อเมริกานะครับเป็นแผลเวอะเลยไปถูกเชื้อแบคทีเรีย
ที่เขาบอกมันเป็นแบคทีเรียกินเนื้อคน เหมือนในหนัง นี่เหมือนในหนังเลยเนาะ
แต่นี่มันคือเรื่องจริงที่มันเกิดขึ้นนะฮะ คือสำนักงานเอ่อ ครับ
โทษนะสำนักข่าวต่างประเทศนะเขารายงานมานะครับบอกว่า
คุณแม่ท่านหนึ่งเนี่ยได้มีการแชร์เรื่องราวนะฮะซึ่ง
เป็นภาพของบาดแผลของลูกชายเธอเองเนี่ยแหละฮะเป็นแผลเวอะนะครับ ฮะ
โดยบอกว่าแผลดังกล่าวเนี่ยนะฮะเกิดขึ้นหลังจากที่ลูกชายตัวเองนั้น
ไปเล่นน้ำทะเลที่เมืองพักตักอากาศชื่อดังของรัฐแมริแลนด์
คุณผู้ชมครับโดยตามรายงานระบุนะฮะว่าคุณแม่ชาวอเมริกันคนนี้เนี่ยนะฮะ
ได้มีการลงเฟซบุ๊กนะครับแล้วที่สำคัญที่สุดก็มีแผลเวอะ
ที่เกิดขึ้นที่ขาของเด็กชายก็คือลูกชายของเธอ ครับ
ใกล้กับหัวเข่าแล้วก็ข้อพับขานะครับ
หลังจากที่เธอเองพาครอบครัวไปพักผ่อนนะฮะที่เมืองโอเชียนซิตี้
ลงไปเล่นน้ำตามปกตินั่นแหละ ก่อนจะกลับขึ้นมาที่ฝั่ง
อาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าสักพักนึงเนี่ยเธอไปดูปรากฏมันมีผื่น
เป็น ผื่นแดงๆขึ้นมาก่อน สักพักเนี่ยมันกลาย อืมฮะ
มันกลายเป็นแผลเวอะเลยนะฮะ
เขาบอกว่าใช้เวลาเนี่ยไม่ได้นานเลย

เป็นผื่นเสร็จแล้วมันกินกินไปจนเป็นแผลเลยนะฮะ
หลังจากนั้นเนี่ยเธอก็พาลูกชายเธอไปหาคุณหมอที่โรงพยาบาลนะครับ
คุณหมอเองก็ทำการตรวจวินิจฉัยโรค
ปรากฏว่าไปพบนะว่าไอ้เจ้าเชื้อเนี่ย

มันกัดทำลายผิวหนังมนุษย์ได้
คือถ้าเป็นภาษาชาวบ้านก็คือแบคทีเรียกินเนื้อคน มันไปอยู่ในน้ำมันไปอยู่ในน้ำเออมันอยู่ในน้ำ ซึ่งเด็กชายคน แล้วมันมาไงพี่หนุ่มคือมา โอ้โหน่ากลัวนะ
เด็กชายยืนยันนะว่าลูกชายเธอนั้นมีแผลเวอะเช่นนี้หลังจากขึ้นมาจากเล่นน้ำทะเลที่ชายฝั่ง จึงนำเรื่องดังกล่าวนั้นมาโพสต์แชร์ให้เป็นอุทาหรณ์กับ
แม่นะครับที่จะพาลูกไปเล่นน้ำนะฮะ คือแต่ถึงยังไงก็ตาม โอ้น่ากลัวนะฮะนี่
แต่ไอเหตุการณ์แบบนี้มันเคยเกิดขึ้นมาทีหนึ่งแล้วนะฮะเมื่อเดือนมิถุนายนกับผู้หญิงคนหนึ่งนะฮะวัยเจ็ดสิบเจ็ดปี เสียชีวิตเลยนะครั้งนั้น ครับ
โดนแบคทีเรียชนิดนี้ ใช่ฮะคือแบคทีเรียชนิดนี้ไปกัดกินเนื้อส่วนขาของเธอและปรากฏว่ามันมีภาวะแทรกซ้อน ติดเชื้อ
ไปติดเชื้อในกระแสเลือดจนเสียชีวิต ตอนนั้นเธอไปพักผ่อนที่ชายหาดแห่งหนึ่งในรัฐฟลอริดา
แต่ก็ไม่แน่นะครับว่าไม่รู้เหมือนกันว่าไอ้เชื้อนั้นน่ะมันมาจากตรงไหนแล้วเป็นชนิดเดียวกันหรือเปล่า
แต่เขาคาดการณ์ว่าน่าจะเป็นชนิดเดียวกันนะครับ ครับ
ตามชายฝั่งหรือว่าไปอยู่ในอาหารทะเลสด
โอ้โหคนกินอาหารเข้าไปด้วย
ศูนย์ควบคุมโรคของสหรัฐเขาระบุออกมาแล้วนะครับว่ามีผู้ป่วยติดเชื้อแบคทีเรียชนิดนี้กว่า แปดหมื่น ราย

ไปรับประทานเข้าไป แบคทีเรีย ชนิด นี้มันจะปะปน อาหารทะเล โหน่ากลัว มากเลยอะ
อาศัยอยู่ในสัตว์ทะเล
โหน่ากลัวแม่งมากเลยนะฮะ
มายังฮะตัวแม่มายังช่วงหน้ามายัง ช่วงหน้าตัวแม่มาแล้วนะฮะ เดี๋ยวจะมา มาแล้ว ฮะ

อดเวลาครับผมใครจะได้จะได้สามคนนี้ปาดหมด อ้าวถ้าอย่างนั้นนะฮะเดี๋ยวเรื่องราวของซันประชากรซันซัน ให้เขามาเคลียร์ให้นะครับอ้าวพบกับสามตัวแม่นะฮะตัวแม่มาแล้วมา ให้เขามาเคลียร์ ตัวแม่ โอ้ สวัสดีค่ะ ไป สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดี
ครับผม ดิฉันขอนั่งอนุญาตนั่งข้างคุณกรรชัยนะ คะ ค่ะ ได้ เลยครับคุณหนิงฮะ นะครับผมต้อนรับเลยนะครับผมนะฮะมีน้องหนิงนะพี่กิ๊กแล้วก็น้องลิเดีย นะครับผม
วันนี้จะมาขายอะไรครับ จะขายสินค้าใช่ไหม

รายการอะไรนี่ใครเนี่ย พี่กิ๊กไง
สุวัจนีไงพี่กิ๊กผอมเพรียวมากผมถามคนรู้จัก

ข้อมูลมาเมื่อกี้นี้เรียบร้อยแล้วตอนนี้รู้จักแล้วเรียบร้อย

เขาเป็นแฟนกัน ไม่ใช่ เขาเลิกกันแล้ว เราชอบ มัมเขาเลิกกันแล้วค่ะมัม ข้ามไป

แม่มาแล้ว นี่นะ เหมาะมาก character เหมาะมาก เป็นรายการใหม่ของทางไทยรัฐทีวี นะครับ ครับผม แล้วคนนี้ใครอะ
ตัวไหนฮะตัวอ้วนมาแล้ว
นะครับ พี่กิ๊กรู้จักไหม รู้จักไหมคะพี่กิ๊ก พี่รู้จักไหม ใคร ทำไมจะไม่รู้ เขาชื่อ
เชาเชา นี่ เชียบเชียบอยู่ได้อยู่ได้อยู่ได้รอดแล้ว

รุ่นใหม่ๆชีวิตทุกวันนี้ออกกำลังกายอย่างเดียว

เดี๋ยวก่อนนะพี่ทั้งสามคนมารวมตัวกันได้ยังไงคะ

เมย์ก็ไม่น่า ถามเขา ต้องจับพลัดจับผลูจับมาแล้วว่า แบบ แมทช์กัน สาม คนอะไรแบบ เนี้ยแบบ นั้นเลย ค่ะ ใช่ ใช่บอสบอก
ว่าต้องสามคนรวมกันแน่นอน อ๋อนะ

คัดจากอะไรจริงๆ ไม่รู้เลย ความต่างแบบ

ทำไมทำไมเอ่ยต่างยังไงเล่า
งานเข้าแล้วล่ะ เออแล้วแต่งกันยังไง ยังไงแต่งยังไงอะเดี๋ยวเรา ไม่

คุณแม่โค้ดคุณแม่ทำแบบนี้

ของพี่กี้สาย healthy ไง เอ้ย
น้องสาวผมเองฮะคุณแม่สายสอ
แต่ละคนเป็นตัวแม่กันยังไงคะเรียกคำว่าตัวแม่เนี่ย ไม่คือคอนเซ็ปต์คือ

ลูกหนึ่งลูกสองลูกสามถึงมาอยู่ในรายการนี้ได้
ไม่มีลูกมาไม่ได้ ไม่ได้นะ
คือแต่ทีนี้อย่างทางคุณลิเดียหรืออย่างคุณหนิงเนี่ย
เราก็จะเห็นหน้าค่าตากันในโทรทัศน์กันบ่อย
แต่คุณกิ๊กเนี่ยหายไปนานมากหายไปไหนมาฮะ

ไม่บอกเขาไปสิว่าสามีไม่ให้ออกจากบ้าน

คือจริง ๆ แล้วเนี่ยสามีเขาเป็นห่วง
เป็นห่วงไม่ใช่เป็นห่วงพี่นะเป็นห่วงลูก
เพราะไม่มีใครดูลูก
อย่างไอตัวเราเนี่ยสามารถดูแลตัวเองได้
ลูกเนี่ยถ้าไม่มีเราปุ๊บเนี่ยเอาใครจะดูแลอะ

ลูกเพ่นพ่านอยู่แถวเนี้ยนะฮะไม่ต้องมีใคร ดูแล ไม่ ไม่ไม่นี่เขาเอามาเลี้ยงนะเขาไปรับลูกเองแล้วเขา เขากระเตง มานะ โอ้ ไม่มี นะ ใช่ นี่ไปรับมาเลี้ยงนะ ทุกวันนี้ ไม่มีพี่เลี้ยงนะ ส่ง เองรับเองแล้วก็ถ้าต้องทำ อ๋อเหรอ ฮะ โอ้ สุดยอด
มาก็หนีบกันนะ เพราะว่าบ้านต้องผ่อนรถต้องผ่อนอยู่ไง ไม่แต่คุณกิ๊ก

งานพิธีกรได้ทั้งทั้งที่แบบว่าก่อนหน้านี้ ก็คือ เออไม่ ไม่เคย เห็นเลยเนาะ
คือเล่นละครก็ไม่เล่นพิธีกรรายการก็ไม่

มีเรื่องเล่ามา คือบอสนิดเนี่ยเขาติดต่อกิ๊กมาประมาณ ห้า อ่า
ก็ไม่เคยถามเขาเพราะด้วยความที่เราเหมือนเป็นพี่เป็นน้องกัน ฮะ

เราพร้อมที่จะไป เขาก็ตื้อมาตรงนั้น อ่า

แล้วรอบหนึ่ง รอบนี้มาใหม่อีกแล้วเราคงไม่มีข้ออ้เออ

อ้วนตุตะอยู่ ไงก็เลยคิด ว่าใครใครใครก็อยากจะดู อ่าใช่ ใช่ใช่ตอน
อ้วนเหมือนโอภักจีรา ได้ ฉันไม่ได้พูดนะ ตอนนี้โอภักจีรา โอก็ยังอ้วนอยู่อย่างนั้นแหละ ทุกวันนี้โออ้วนแบบไหนอะ เออเป็นยังไง อ้วนก็ก็ไปดู
พี่หนุ่ม หนุ่มเขี่ยพี่หนุ่ม นี่คราวที่แล้วบอกมัน

อ่าไม่ไม่สิก็ไม่ยังไม่จบเลย ฟังก่อนสิฟังหน่อยได้ ไหม ฟังหน่อยจนกระทั่งพี่นีเขาก็มาอีกครั้งหนึ่ง ฟังฟังฟัง

ดูเขากอดตุ๊กตาอะไร เอ้าไม่เขาตอกกอดตุ๊กตาอะไร ใครอะ

ต้องอยากรู้วิธีการลดความอ้วนของคุณพี่

เพราะว่าด้วยความที่เราเนี่ยปล่อย ให้น้ำหนักขึ้นเยอะ อุ้ย
เพราะว่าตัวเราเองเนี่ยตอนนั้นเนี่ยที่ท้องเนี่ย น้ำหนัก เก้าสิบแปด ค่ะ โอ้โห

เกือบร้อย เกือบร้อยเพราะว่าแต่อีกสองโลนี่ถึงร้อย
แล้วพี่ก็พยายามยืนยันว่าฉันจะต้องคลอดไม่ถึงร้อยนะ
ฉันจะต้องไม่ถึงร้อย จนกระทั่งมันก็ใกล้แล้วล่ะใกล้ อ่า

แปด ก็คือจะพยายามไม่ให้ถึง
ไปครึ่งตัวเลยนะเนี่ย หายไปครึ่งตัว
ตอนนี้ slim แล้ว slim แล้ว
พยายามออกกำลังกายอย่างหนักหน่วงมาก
เขาบอกวันแรกที่พี่กิ๊กอัดรายการ อัดรายการเสร็จต้องเข้าโรงพยาบาลเลยเหรอครับ ค่ะ ก็

อันนี้เราไม่เห็น เกิดอะไรขึ้นอะ จริงเหรอไม่เห็นเหรอ เกิดอะไรขึ้น

ขาคือเข่าเนี่ยเข่าด้านขวาเนี่ยด้านขวาเนี่ย
ไม่ต้องโชว์ขนาดนี้
เขารู้ใช่ไหม มันเคยมีปัญหาคือตอนสมัยอ้วนเนี่ยเราตีเทนนิสแล้วเราล้ม รู้
พอล้มเนี่ยมันก็เป็นอะไรที่แบบว่ามีปัญหานิดหน่อยอยู่แล้ว
เวลาเราออกกำลังกายเราก็ควรจะที่แบบว่าพยายามที่จะดูแลตรงนี้
ปรากฏว่าวันนั้นเนี่ยที่เราอัดเนี่ย
เราอัดตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงถึงเกือบเที่ยงคืน

วันรุ่งขึ้นตื่นขึ้นมาขาเดินไม่ได้

พี่นิกพี่นิกขาต้องเข้าโรงพยาบาลนะพี่นิกพี่นิก

แล้ว แล้วพี่กิ๊กพี่กิ๊กห่าง เดี๋ยวนะ นี่นี่นี่นี่สภาพ
ห่างหายจากการใส่ส้นสูงไปนานไหมครับ

ไม่ใช่แล้วเขาใส่ส้นสูงแล้วต้องเต้นด้วย

แต่เขาบอกวันนั้นเต้นก็มีอะไรแบบว่าพี่หนิงก็เหมือนกัน

ของที่ไม่เคยเห็นเห็นในรายการนี้หมด
ลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดไปเลย สติไม่มีแล้ว
อีกดอกหนึ่งขออีกดอกหนึ่ง นี่มานะครับ เมื่อกี้ดูภาพไม่ทันเลย ไม่ทำไมคุณเป็นอะไร รองเท้า รองเท้ามันลื่นแล้วคือ

ไม่รู้จนลิเดียหัวเราะหัวเราะหัวเราะหัวเราะจนถ่ายรายการ
ไม่ได้แล้วน้ำตา แบบ ตาพร่า น้ำตา มูกไหลหมดเลย

ก็จะไปหยิบทิชชู่ มา ให้หวังดีรองเท้า โอ้ หวังดี

คะอัดรายการ วันนั้นก็ก็เป็นครั้งแรกที่เป็นพิธีกรก็

ต้องบอกเลยว่าเราไม่เคยทำงานพิธีกรมาก่อนปกติก็ร้องเพลงเคยแบบเล่นละคร
แต่ครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่มาเป็นพิธีกรก็ไม่ค่อยทันเขาเท่าไหร่
แต่เขาบอกว่าคุณคุณท้องใหญ่มากแล้วคุณก็ยังเต้นคุณทำแบบว่า

นะ คุณเป็นคน ท้องที่สวยมากผมบอกเลย เป็นคนท้องที่ ดูสวย พี่หนุ่มดูท่านี้พี่หนุ่มดูเสียวไหมอะดูนะ โอ้นี่

จริงๆ ดูดิ ดูดิ โอ้โหลิเดีย เฮ้ย โอ้โห เอาล่ะ
แต่นี่ คือโอ้โห รายการนี้มีหลุดคนละดอกทั้งนั้นเลยนะฮะ ครับผม พีค สุดๆนะฮะ นี่ นี่ นี่ นะฮะ เนาะ เรา เราต้องลงทุนเพื่อ
คุณกิฟต์ในฐานะที่คุณเองเป็นนางร้ายรุ่นพี่

ผมอยากเห็นแบบกับตาอีกสักครั้ง

วันนี้ขอเห็นอีกสักครั้ง เอาเลย จะเอาเลยไหม เอาเลยเอาเลยเหรอ พี่ค่ะไม่เอาค่ะ คือจริง ๆ แล้วมันก็จะมีองศาของหน้าเอาจริง ๆ นะ ในการที่แบบว่าเราจะต้อง พี่ นางเอกนางเอก เออองศาองศานะ
แบบมองเขา สมมติว่านี่คือตัวร้ายอยู่ตรงนี้ เราต้องมอง
เดี๋ยวนะตัวร้ายตรงนี้คือ สมมติเราเป็นแก

คุณน่ะตัวร้าย ตัวร้าย นางเอก นางเอก นางเอกอยู่นี่นางเอกอยู่นี่ ใครเห็นคนอื่นเป็นตัวร้ายหมด อะฝั่งนี้อย่างนี้ เอาขนาดข้างนี้เอาข้างนี้กัน พี่หนุ่มพี่หนุ่ม ฝั่งนี้ อ่าโอเค อันนี้เป็นนางเอกแต่ธรรมดาหนิงไม่ค่อยเป็น

แม่นางเอก ไม่ละครไง ตัว ตัวแม่ ไง ตัว แม่ ไง เออ มี อะโอเค สมมติว่าก็จะมองเหยียดเหยียดอ๋อละครอ๋อละครใน ตัวแม่ มีเล่นละคร อะ อะโอเคโอเคค่ะค่ะละคร ละคร เออคุณต้องยอมนี่คุณ รุ่นพี่คุณ ต้องยอม เออ
หน่อยมองหน้าองศานิดนึงแล้วก็ โอ้พี่
องศาด้วย เทคนิค ปากพี่มันทำยังไงให้ มีองศา
สระอีใช่ไหม มันเป็นสระอีมันปัก ใช่ อืม ถามจริงถามจริงเวลาทำแบบนี้ผัวชอบไหม ได้ feel ได้ feel ร้าย
พี่หนุ่มลองบ้างนี่พี่หนุ่มลองบ้าง เออเดี๋ยวลองสิ ได้ได้ได้ได้ได้ได้เห็นไหมสระอีแต่น่าเกลียดอะพูดจริงไม่ได้โอ้ พี่หนุ่มลองทำปาก ตายแล้ว อะ ยังไง อะรถเม ย์รถเมย์ทำหน่อย
สละอีหน่อย สละอี นางร้าย มันดึงลง ยังไงอะ คุณเป็น คุณต้องเป็นนางร้ายหน่อยคุณ

คว่ำลงมา หนิง หนิงทำดิ ของหนิง เออ จริงเหมือนเคี้ยวหมากอะ พี่เชาวไหนลองสิ

แน่แรง ร้ายกว่าฉันอีก โอ้ยตายแล้วดูนะ เห็นอย่างนี้แล้วแบบบอกเลยว่ารายการต้องสนุกสนานมากแน่ๆเลยอะ รูปแบบ

คือเอาจริง ๆ แล้วเนี่ยนะคะรูปรูปแบบ

ที่จะมาสามารถที่บอกว่าเอาลูกเข้ามาในรายการได้นู่นนี่คุยกับลูกได้ และดารารับเชิญที่เราจะชวนมาเนี่ยเขาก็จะเป็นตัวแม่ในแต่ละสาขา
ในขณะนั้นโดยเราจะไม่เทียบกับใครว่าเขาอาจจะไม่ได้เป็นระดับแบบประเทศหรืออะไร
แต่ณตอนนั้นเขาเป็นตัวแม่ ได้ได้ ใช่ถูก ตัวพ่อไปได้ไหม คุณนีโน่มาเปิด ผมบอกเลยผมไปผมโดนพวกคุณถล่มตายแน่ นี่อะไรนี่อะไร เดี๋ยวนะ ใช่นี่ไงอย่างเงี้ย น้องอาร์ม น้องอาร์มเขา เนี่ย อันนี้อันนี้น้อง น้องอาร์มชุติมา ชุติมา

ว่าเขาอยากเล่นละคร แม่เขาเป็น กิ๊กมาก

คือแม่เขาทันใช่ไหม เออเท่านั้นแหละ

น้องเล็กเลยอะรำคาญไหม

เราก็เหมือนแบบได้เรียนรู้ประสบการณ์อะไรใหม่ๆ

เลยอะไรแบบนี้ เออพี่หนุ่ม ครับ เออมาออกให้หน่อยได้ไหม

มาจริงๆนะ พูดจริงๆ ตายแน่ๆเลยโดนสาม

ไปออกได้ช่วงหน้าเมาส์ข่าวซันให้ฟังหน่อย

ได้ แล้วทำไมต้องเป็นหนิงอะ โอเคไหม แลกกันแลกกัน สามคนเลยก็ได้อ้าวโอ เคเออ

ใครใครใครใครต้นหอมแฟนเก่า

มา มาตัวแม่ของเราวันนี้
เวลา ห้า นาที ค่ะ เรื่องของ ซัน ซัน ซันซัน

เป็นอะไรหรือเปล่า อะไรเหรอ?
แม่ซื้อแม่ซื้อแม่ซื้อ ลูกหนูปะ วิ่งวิ่งตัดหน้ากล้องอย่างนี้เลยเหรอ โอเค ครับผม
เรื่องซันยังไงฮะลองเมาส์หน่อย

ก็ต้นหอมร้องไห้แค่นั้นเอง

ได้คุยกับพี่หนิงไหม นี่ไงเงียบเลย เช้าเป็นเรื่องเป็นราว

เขาบอกว่าเปิดใจว่าเข็ดแล้ว

เป็นคนพูดเมื่อเย็นนี้
เมื่อตอนเย็น มีคนไปสัมภาษณ์ที่งานอีเวนต์งานหนึ่ง ต้น
อันนี้เป็นเรื่องของเขาไม่ใช่เรื่องของเรา นะเรื่องของเขานะ แม่

ซันนะซันได้ออกมาพูด
สาเหตุของการยุติความสัมพันธ์เนี่ย

ตนไม่กล้าพูดเกี่ยวกับน้องหรอกไม่ได้ไม่อยากจะพูดเพราะว่าอยากให้ดูข่าวตั้งแต่ช่วงต้นปี
แล้วก็ยอมรับว่าเรื่องนี้นี่มีส่วน แต่ว่าตนอยู่ได้ได้คุยกันเรียบร้อยแล้ว

เขาก็จะมีเรื่องพัวพันพัวพันกับคุณเอ่อครูบู

ก็นึกว่าลูก นะครับผม

นั่งแบบนี้เลยเหรอ
ใช่ก็แบบว่ามีลูกผู้หญิงไง
เราก็กลัวหมายถึงว่าเรากลัวเรา
เดี๋ยวอยากจะให้ดูรูปอื่นที่น้องเขาลงด้วย
มี เซ็กซี่กว่านี้เยอะเลย มีอีกหลายรูป

ที่บ้านไม่มีแอร์ นะฮะ

ดีใจที่ได้เห็นกิ๊กสุวัจนีในจอ ทีวีอีกครั้ง ขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณนะคะ นะ

นะครับ พี่หนุ่ม สรุปนิดนึงเอา สำหรับกรณี
สรุปนิดนึงก็คือคุณสันประชากรเนี่ยเขาออกมาพูดแล้วนะฮะว่า
ตอนนี้เนี่ยเขายุติความสัมพันธ์กับทางคุณต้นหอมไปแล้ว
แล้วก็ไม่รู้ว่าอยู่ดีมันเป็นประเด็นขึ้นมาอีกได้ยังไง
หมายถึงทำไมถึงมีประเด็นมือที่สามใช่ไหม
เป็นประเด็นมือที่สามขึ้นมาก่อนที่เขาจะต่อยมวยหนึ่งวัน

ไม่ได้มีความสัมพันธ์ลึกซึ้งเกินแบบอย่างอื่นเลย อ่า
เหมือนอาจจะต้องรับผิดชอบว่าอาจจะทำให้น้องเขาเสียหาย

ตัวแม่สายสองไงสนุก นะ สายสอง เอางี้เอางี้ เราอันนั้นสายสองใช่ไหม บ้านนี้บ้าน

ตัวแม่คิดว่ายังไงกับเหตุการณ์นี้คะ
ก็ต้องบอกว่าจริงแล้วเขาก็มาเทรนที่ค่ายมวยคงสิทธานี่แหละ
ใครใคร สารสารสาร ซันไงซันไง พี่กิ๊กพี่กิ๊กเราไม่อยากรู้เลย ไม่อยากรู้

ยังไม่เห็นเดี๋ยวต้องไปถามคุณแมททิวดีนก่อนว่าเห็นหรือเปล่า

เมื่อกี้พี่หนิงบอกว่าพี่เช้ารู้นี่คือไม่เกี่ยวกับรูปนี้นะฮะ

ไม่เกี่ยวกับรูปนี้นะไม่เกี่ยวกับรูปไปซื้อรถนะฮะ

เป็นลูกคุณซันเปล่า ไม่ใช่สิคนที่เป็นข่าวกับคุณซัน
ไง อ๋อ
ชื่อจริงชื่ออะไรนะ ประชากรไง บลูจิรารัตน์เห็นไหม เออเห็นไหมล่ะ เออเออเราชอบมากจริงๆนะเอางั้น

เอาไม่ใช่เขาเคลียร์เหรอ ไม่เคลียร์ไม่เคลียร์แล้ว

หลังข่าวเที่ยงนะฮะ จันทร์ที่แปดกรกฎาคม

ประมาณ สิบสามนาฬิกาสามสิบห้านาที

นะคะ ตัวแม่มาแล้ว มา พี่พี่ต้องไปนะ เรียนเชิญพี่เชาไปนะคะเรียนเชิญมาแล้ว

พี่ไปอ่า

ดำทำ ติดตามรายการกันด้วยนะคะ โอเคก็ติดตามได้นะครับตัวแม่มาแล้วนะฮะ

รายการเราชื่ออะไรคะพี่กิ๊ก ข่าวใส่ไข่ ข่าวใส่ไข่ ข่าวใส่ไข่ ข่าวใส่ไข่เลยข่าว ใส่ไข่โอ เค ติดตามรายการข่าวใส่ไข่ได้นะคะเป็นประจำทุกวันค่ะรายการเราชื่ออะไร จะเลิกกันแล้วนะ โอ้ โอเค นะฮะ ปิดรายการหน่อย ทุกวัน
เวลา ตามที่เห็นค่ะ วันนี้ไปกันก่อนครับ สวัสดีครับ ตามที่เห็นนะ สวัสดีค่ะ หลบไปให้แม่เดินค่อยทำเขินเดี๋ยวแม่เอง ดูสเต็ปและเขาทำกัน หลบเลยให้แม่ชนอย่าได้สนอย่าได้แค่
เปิดทางค่ะตัวแม่จะเดินผ่าน มาแล้ว